คุณผู้ชมคะแม้การเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของประชาชนชาวไทย
เป็นความโศกเศร้าครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทยด้วย
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งนะคะคลื่นแรงกระเพื่อมที่ส่งต่อกันมา
ที่เกิดขึ้นในบ้านเราในขณะนี้
น้ำใจความเอื้ออาทรแล้วก็การทำความดีส่งต่อกัน
ก็เป็นอีกมุมที่ทำให้เราได้เห็นถึงในแง่มุมดีค่ะ
เช่นเดียวกันกับวัฒานิกานะคะ
ดีไซเนอร์ไทยระดับไฮเอ็นของประเทศเนี่ย
ก็ได้ผุดโปรเจกต์ดีจัดทำกระโปรงสีดำ
เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ขาดแคลน
ที่มีใจอยากที่จะไปถวายสักการะในหลวงรัชกาลที่เก้า
ไปติดตามเรื่องนี้จากคุณเรือนขวัญขุนวงค่ะ
จากโครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม
จังหวัดราชบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ที่ครอบครัวปัธมสิงห์ณอายุทยา
น้อมกล้าวน้อมกระหม่อมถวายที่ดิน
ประมาณ หกร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ ซึ่งเดิมเป็นฟาร์มปศุสัตว์ พื้นที่ถูกชะล้างพังทลาย มีสภาพเสื่อมโทรมจนเกือบใช้ประโยชน์ไม่ได้
แต่แล้วด้วยพระบารมีและพระปีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ทำให้พื้นดินที่แห้งแล้งกลับอุดมสมบูรณ์
เรื่องราวเหล่านี้ถูกเล่าต่อจากรุ่นสู่รุ่น
คุณปู่เคยคุณปู่คุณย่าถวายที่ดินที่เขาชะงุม
ที่ดินตอนนั้นยังไม่ได้รับการพัฒนาเลย
ท่านพัฒนาจนตอนนี้แบบ
ต้นไม้ท่านทำให้ดินนะคะสามารถปลูกต้นไม้ขึ้นได้อีกครั้งหนึ่ง
มีนะมีทั้งโครงการคือมีเขื่อนพัฒนาน้ำเดี๋ยวนี้แล้วก็ให้คนสามารถเข้าไปอยู่สามารถทำกินได้ค่ะ
คือมันเป็นส่วนเล็กๆมากๆเลยสำหรับ สำหรับเราอะนะคะที่ได้ช่วย
แต่ว่าการที่เหมือนทำให้ได้คนที่ เหมือนด้อยโอกาสได้มีอาชีพได้ทำมาหากินอย่างเงี้ย
คือแพรว่าเราเห็นแล้วเราก็ อดภูมิใจไม่ได้ค่ะ
แล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่ท่านทำกับ กับเหมือนตอนนั้นน่ะมันคือปัญหาคือดินเป็นกรดอะค่ะ
ท่านทำทั้งหมดใหม่หมดเลย พัฒนาที่ดินขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ในภาวะที่คนไทยทั้งประเทศโศกเศร้าเช่นนี้
วัฒนิกาจึงคิดโครงการตัดเย็บกระโปรงเพื่อแจกจ่ายให้กับบุคคลทั่วไป
เพื่อหวังให้ประชาชนที่ขาดแคลนเสื้อผ้าเดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ได้แต่งกายอย่างถูกต้องตามกาลเทศะ
แรงบันดาลใจที่ให้ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเนี่ย มาจาก วันที่ไปส่งเสด็จส่งพระศพจากศิริราชอะค่ะ
ไปกับเพื่อนๆเราก็ไปรอไปรอท่านกัน ก็ แพรเห็นแบบ วันนั้นแพรไปรอกันที่พอลงจากสะพานปิ่นเกล้าพระปิ่นเกล้าอะค่ะ
พวกแพรกันนั่งกันอยู่ตรงนั้นเลย คือเห็นแบบน้ำใจของทุกคนอะแต่มาในรูปแบบที่ต่างกัน
ส่วนรูปแบบของกระโปรงที่จะตัดเย็บในครั้งนี้ เจ้าของแบรนด์วัฒนิกาได้เล่าการทำงานให้เราฟังว่า เป็นการเตรียมงานที่ใช้เวลาที่น้อยมาก มีการประชุมงาน ระดมหาผ้าสีดำจากทุกโรงงานของวัฒนิกา เพื่อใช้ในการตัดเย็บ โดยตั้งใจตัดกระโปรงให้มีรูปแบบที่เรียบง่ายที่สุด
เราก็คุยกันว่าก็คือไม่ได้ดีไซน์อะไรหรูหราเลย คือแค่ให้เหมาะกับสถานที่แล้วก็โอกาสเฉยๆ เป็นกระโปรงสอบเรียบๆอยู่กลางเข่า มีผาด้านหลังให้ลงนั่งแล้วก็กราบได้ง่าย คือพยายามทำอะไรที่พอเพียง simple ที่สุด เรียบง่ายที่สุด แล้วก็ประชุมทีมเลยว่าโอเค เรามีผ้าสีดำเท่าไหร่ เราส่งออกให้หมด โทรหาทุกโรงงานว่าโอเค
คือไอเดียของเราเราจะทำเป็นเป็นพระราชกุศลให้กับท่าน
ในฐานะของดีไซเนอร์ วัฒนิกาหวังจะผลิตกระโปรงให้ได้มากที่สุด เพื่อจะเป็นประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนทั่วไป
สำหรับแพรนะคะอยากอยากให้คนที่ได้รับเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจจริงๆ
แล้วก็ อยากให้อยากให้ไปเข้าไปด้วยใจจริงๆอะนะคือ อยากจะให้คนที่ขาดแคลนในด้านของปัจจัยหรือทุนทรัพย์เนี่ย
แต่ว่ามีใจที่จะเข้าไปเนี่ยได้ได้กระโปรงอันนี้ไป คือไม่อยากให้มีเกี่ยวกับการ marketing
หรือว่า เรื่องอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับการเข้าเข้าไป
กราบพระบรมศพท่านไม่อยากให้มีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวอยากจะให้เป็นเรื่องนี้จริงๆคนที่ตั้งใจจริงๆอะค่ะ
นี่คงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่สามารถทำประโยชน์ให้สังคมได้
แม้อาจจะเป็นในส่วนเล็กๆแต่ก็เป็นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันซึ่งเป็นกำลังใจที่ดีในช่วงเวลาที่โศกเศร้าเช่นนี้